นางเอกคนนี้น้องนาวที่สานาศกำลังดังเลยค่ะกับละครเรื่องแม่เบี้ย
ต้องบอกว่านะคะเธอแจ้งเกิดแบบตามสไตล์สาวไทยนี่แหละค่ะ
สาวสวยหน้าคมค่ะเมื่อก่อนเป็นสาวหวานเรียบร้อยค่ะ
แต่เมื่อมารับบทเมฆขลาคุณผู้ชมตีบทแตกแบบแววเซ็กซี่ออกมาทะลุจอเลยค่ะ
ส่วนไลฟ์สไตล์ในชีวิตจริงนะคะก็ยังแฝงความเปรี้ยวความเผ็ดนี่ไงน้องถ่ายเอาไว้คุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นลูกออกกำลังกายไปเที่ยวพักผ่อน
ก็มีลุคเซ็กซี่ออกมาให้ขยี้ใจหนุ่มนี่

คุณผู้ชมมาดูกันต่ออีกคนนึงค่ะ
สาวหน้าหวานคนต่อมาค่ะสาวปรางกัณรัน

ขโมยใจผู้ชายกันทั้งประเทศไปแล้วคุณผู้ชม
อันนี้เป็นสเปคต้นของผู้ชายไทยเลย
หน้าหวานแบบนี้คิ้วคมแบบนี้

เห็นแวบแรกนะคะด้วยใบหน้าและรอยยิ้มสุดละมุนนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้จริงเลยนะคะว่าสาวปรางคือสไตล์หญิงไทยสวยหวาน
แต่พอไลฟ์สไตล์ชีวิตเธอโอ้โหคุณผู้ชม
ไพรส์มากนะคะความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ
หวานก็ได้เปรี้ยวจี๊ดก็ดีเป็นไงล่ะชุดแต่ละชุดโอ้โห
อวดซวดทรงองค์เอวนะคะโอ้โหเซ็กซี่จริงค่ะ
เรียกว่าได้ใจแฟนไปหมดเลยค่ะสาวหวัน
คนต่อมาคุณผู้ชมน้องนิชานิชาหวานใจโตโน่เดี๋ยวให้ดูนี่
คนนี้นะคะรูปร่างบอบบางหน้าธนุถนอมค่ะ
ทำให้แฟนโหวตให้เป็นสาวสวยหน้าหวานคนนึงเลยล่ะค่ะ
แต่พอว่าเวลาเขามาไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเป็นไงคุณผู้ชม

นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกแปลงโฉมถ่ายแบบที่ทำเอาหลายคนฮือฮา
สไตล์การแต่งหน้าคอสตูมที่ดึงความเปรี้ยวเซ็กซี่ขยี้ใจออกมาได้ดีเกินคาดค่ะ
ส่วนไลฟ์สไตล์ไม่ต้องพูดถึงนะคะเธอไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
เห็นลุคเซ็กซี่เบาผ่านชุดสวยมาตลอดล่ะค่ะ
ปิดท้ายที่คนนี้เลยนะคะสาวเดียน่าคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะเสน่ห์ความเซ็กซี่มาแรงแซงทางโค้งจริงค่ะ
แฟนละครที่คุ้นชินกับบทบาทสาวอ่อนหวานร้องห่มร้องไห้ในละครคุณผู้ชม
วันนี้นะคะเปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะว่าลุคใหม่ของเธอเป็นไงล่ะคะ
ใส่เสื้อคลอปนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นชิว